เหตุการณ์นี้ก็ต้องย้ำก็ต้องเตือนครับ
มีมิจฉาชีพเอาแบงค์พันธุ์ปลอมไปซื้ออาหารเจคุณยาย

ได้ไปทั้งอาหารเจ และได้เงินทอนจากคุณยาย ไปอีกแปด โอ้ โอ้

เอาแบงค์ปลอมมาแลกแบงค์จริงครับและนี่คือภาพหลักฐานฮะ ทำไมแบงค์พันเป็นอย่างเงี้ย แบงค์ใหม่แล้วผมก็เพิ่งกดมาเมื่อกี้นี่ ครับกดมาเมื่อกี้นี่ เหรอ
เป็นสียังไงไม่รู้นะ กดลง จริงเหรอ ครับ พี่มีแบงค์ใหม่ไหมอะ หมดไปสุดท้ายอันเดียวกดเรา เหรอ ครับ ไม่ หนูไม่รับได้ไหมอะ โห

กดมามีใบเดียวด้วยเขาไม่มีแบงค์ใหม่ให้เปลี่ยนอะ

เหตุการณ์วันที่ สิบห้า ตุลาคม

รูปร่างทวมหน่อยอายุประมาณสักห้าสิบปี
ศรสีแดงจิ้มเอาไว้อยู่ตรงนั้นนะฮะใส่เสื้อโปโลแขนสั้นสีกรมท่า
กางเกงลายพรางสีครีมครับใส่หมวกแก๊ปด้วย
ทำทีมาซื้ออาหารเจช่วงนี้เทศกาลกินเจใช่ไหมครับ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ค่ะ
ตุลาคมหลายร้านก็มาขายอาหารเจ
เขาก็มาซื้ออาหารเจที่ร้านนี้ครับผัดหมี่ซั่วสามกล่องคุณยาย
ปอเปี๊ยะทอดสองกล่องรวมแล้วราคาสองร้อยบาท
เขาเอาแบงค์พันธุ์ปลอมมายื่นให้กับเจ้าของร้าน
แต่พอเจ้าของร้านจับดูแล้วมันแปลกก็เลยปฏิเสธไม่รับ
มันมีใบเดียวเหลือใบเดียวเลยเนี่ย
แม่เจ้าของร้านอาสาเดินไปแลกเงินที่ร้านสะดวกซื้อ

คือคนร้ายตอนแรกอาจจะใจแบบตุ้มต่อมแล้วนะ

แต่ก็ยังคงตีเนียนต่อไปครับ
หลังจากไปแลกเงินเอามาทอนให้คนร้ายเสร็จแล้ว
คนร้ายรับเอาอาหารเจและเงินทอนซึ่งเป็นแบงค์จริง

ล่าสุดครับผู้เสียหายคุณพิมวลันอายุห้าสิบปีครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ช่วงประมาณ แปดถึงเก้า โมงเช้า สิบห้า ตุลาคม
ตอนแรกปฏิเสธแล้วนะว่าไม่เอาไม่เอาแบงค์นี้ไม่มีทอน
แต่คุณแม่ของคุณพี่เขาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองเนี่ยนะฮะ
เสียดายเพิ่งจะขายของได้บางทีแล้วเพิ่งเปิดร้านไง
ร้านนี้จริงแล้วก็มีทั้งน้ำแข็งใสมีทั้งอาหารเจด้วย
ก็เลยเอามาก็ได้เดี๋ยวไปแลกแบงค์มาให้เดี๋ยวเอามาทอน
นี่นะฮะผ่านไปครึ่งชั่วโมงพนักงานร้านสะดวกซื้อเดินมาที่ร้านบอก
ทำยังไงล่ะเนี่ยคุณยายสมบูรณ์ครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี
คุณแม่ของคุณพี่พิมวลันบอกว่า
พอรู้เป็นแบงค์ปลอมนี่ตกใจมากเลยนะก็เลยรับผิดชอบ
เอาเงินไปคืนให้กับร้านสะดวกซื้อ
กลายเป็นว่าจ่ายไปสองทางเลยสิเนี่ย
ก็ต้องรับเองไงคือกลายเป็น

แล้วต้องเอาแบงค์พันธุ์ไปให้กับร้านสะดวกซื้อที่เอาไปแลกอีก

เขาบอกว่าคนร้ายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วยนะ
แต่สังเกตว่าตอนที่เดินเอาเงินไปแลกเนี่ย

คนร้ายเดินตามไปคอยจับตาดูตลอด
ดูเขาจะรู้ทันหรือเปล่าเขาจะจับโป๊ะได้ไหม
ก็เลยคิดว่าคนร้ายคงจะรู้ทั้งรู้แล้วแหละ

ฝากเตือนให้พ่อค้าแม่ขายทุกคนทุกร้านระมัดระวังด้วยครับ

เขาก็เดินกลับมาร้านเรามาสั่ง
หมี่ซั่ว มาสั่งปอเปี๊ยะ
แล้วก็สองร้อยบาทอะไรเขาบอกอย่างนี้

เขาบอกว่าเจ้านายเขาเพิ่งขดมาให้
ก็เดินมาอีกสักชั่วโมงนึงอะ

เขาบอกแบงค์ปลอมนะยาย

อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
ส่วนร้านอื่นนั้นก็เน้นย้ำครับให้ระมัดระวังด้วย
จริงเขาบอกว่าหลังจากนี้นะ
คงจะเลี่ยงการรับเงินสดแล้วแหละ ให้ใช้การสแกนจ่ายแทน
หลายร้านก็เลือกแบบนั้นแต่ว่าตอนสแกนจ่ายก็ต้องดูด้วยนะ
ดูสลิปให้ดีด้วยนะเพราะว่าปลอมสลิปสมัยนี้มันก็มีเหมือนกัน
เมื่อกี้เวลาเอามาเทียบกับแบงค์จริงแล้วขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดู
คือมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างแหละว่าแบงค์ปลอมกับแบงค์จริงมันต่างกัน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูความเงาเห็นไหมดูเส้นอะไรต่างเห็นไหมคะ
ข้างบนมันดูแบบเป็นกระดาษกระดาษข้างล่างอะมันจะมีความเงาเงากว่านะคะ
สีมันก็มันก็จริงเนอะมันก็ต่างนะคุณน้ำแข็งเนอะ
แต่ว่าบางทีนึกบางทีออกไหมบางทีมิจฉาชีพชอบมาจังหวะแบบไหนรู้ไหม
รีบ เออรีบ ชุลมุนเลยแหละ
ใช่แล้วร้านนั้นคนเยอะแล้วแบบเอาเร็วหน่อยพี่เร็ว
โอ้โหบางทีเขาก็ไม่ทันได้สังเกตต้องระวังเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะคะ